คุณผู้ชมครับมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นภัยใกล้ตัว
เราทุกคนมีโทรศัพท์มือถือติดตัวกันอยู่แล้ว
บางคนก็อาจจะชะล่าใจวางไว้บนโต๊ะบ้างแล้วก็ไปทำธุระต่างๆ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นคลิปเป็นสามีภรรยาครับ
ไปร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วก็ทำทีว่าไปสั่งอาหาร
สั่งเครื่องดื่มต่างพนักงานก็ไปทำเมนูต่าง
ตามที่ได้รับออเดอร์มาสุดท้ายสามีภรรยานี้
หยิบโทรศัพท์แล้วก็เชิดหนีหายไปไปดูคลิปเหตุการณ์นี้พร้อมกันครับ

เนียนแล้วก็เดินจากไปครับคุณผู้ชม
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยสมาชิกเฟซบุ๊คชื่อว่าแทนแทน

ขโมยมือถือเด็กพาร์ทไทม์ร้านกาแฟ
ช่วยแชร์กันติดตามกันด้วยนะครับ
หลังจากคลิปนี้แพร่ออกไปก็มีผู้ชมจำนวนมาก
แชร์กันต่อเพื่อให้จับคนร้ายให้ได้
โดยนายธนาคมธนการพ่อของผู้เสียหายบอกว่า

ติดต่อสอบถามไประบุว่าลูกสาวเป็นนักศึกษา
ทำงานเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ร้านชานมไข่มุก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาครับ

มีลูกค้าสองคนเป็นแฟนกันครับมาสั่งโกโก้
ขณะที่กำลังกลับไปที่หลังร้าน
เพื่อไปดูชาที่ต้มอยู่ก็โดนหยิบมือถือไปเลย
พอทราบเรื่องจากลูกสาวก็พาไปแจ้งความที่สถานีตำรวจโคกครามนะครับ
ซื้อเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา

คือเขาทำงานเก็บหอมรอมริบแล้วก็ซื้อมือถือด้วยตัวเอง
ที่บ้านออกเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น
เพราะว่าใจจริงแล้วไม่อยากให้ลูกใช้ของราคาแพง
แต่ว่าลูกอุตส่าห์เก็บเงินซื้อ

คุณพ่อยังบอกอีกว่าหากจับคนร้ายได้เนี่ย

แต่ว่าอยากจะเอาของมาคืนลูกสาวด้วย
ในขณะที่ร้อยตำรวจเอกฟ้าคำรณ
หรีร่อง รองสารวัตร

สนโคคามเปิดเผยว่า

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวน

ถ้าคุณผู้ชมพบเบาะแสก็แจ้งไปได้นะครับ
สนโคครามเนี่ยนะฮะรู้หน้าไม่รู้ใจนะครับ